คุณผู้ชมคิดว่าจะมีสาเหตุอะไรบ้างคะที่ทำให้พ่อเนี่ย
จำเป็นต้องฆ่าลูกแท้ๆของตัวเอง เชื่อว่าทุกคนเดาไม่ผิด ครับ
คลั่งยาค่ะติดทั้งเหล้าติดทั้งยายาบ้ากัญชากระท่อมติดหมดเลยนะคะ
ควักมีดออกมาเอาเชือกเนี่ยพันมีดติดมือไว้เลยนะ
เอาให้แน่นหนา แล้วเดินลากสังกษีมาหาพ่อที่เถียงนาบอกขอเงินไปซื้อยา
แล้วพุ่งมาจะทำร้ายพ่อพ่อปืนแก๊ปยิงสวนนะคะ
ยิงทั้งน้ำตาลูกตายคาคาที่เลย
พ่อเองก็ยืนรอมอบตัวน้ำตาไหลพรากเลยค่ะ
สารภาพบอกว่าผมนี่แหละคือคนยิงลูกตัวเองตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่อุดรธานีนะคะตำรวจตรวจสอบเหตุนายประพันธ์ไพรพฤกษ์วัยสามสิบเจ็ดปีหรือในปุ้ย
ถูกยิงเสียชีวิตค่ะกระสุนเนี่ยเป็นกระสุนลูกปลายนะคะ
เข้าแขนซ้ายทะลุอกซ้ายแล้วก็ทะลุหลัง
ที่มือขวามีมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตอยู่ในมือมัดด้วยสายรัดเอาไว้ติดมือไว้แน่นเลยค่ะ
ครับนี่ค่ะมีดลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมเขาผูกไว้กับมือตัวเองเลย
ผูกพันธนาการไว้เลยนะฮะมือขวาเนี่ยนะฮะ กะว่าไม่ให้หลุดเลยค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุนายสมพัฒน์ไพรพฤกษ์นะคะคุณพ่อวัยห้าสิบเจ็ดปี
มอบตัวพร้อมกับปืนแก๊ปค่ะสารภาพทางน้ำตาบอกว่าผมยิงลูกเอง
คือผมเนี่ยออกมานอนเถียงนาห่างจากบ้านพักประมาณแค่สิบเมตรก็มาให้อาหารสัตว์ตอนเช้า
สะดุ้งตื่นมาตีสี่เพราะว่าลูกชายเออะโวยวายจะขอเงินไปซื้อยา
เอามีดเนี่ยลากครูดสังกษียาวเลยนะ คลืดมาเนี่ยมาหาพ่อ ครับ
พอตั้งสติได้คว้าปืนแก๊ปขึ้นมาป้องกันตัวก่อน
เพราะรู้ว่าลูกไม่ได้มาดีแน่นอนแล้วมันก็มืดด้วยช่วงตีสี่กว่า
ก็ลงจากเถียงนาพยายามจะหนีกลายเป็นว่าลูกพอเห็นพ่อปุ๊บวิ่งชาร์จเลย
แล้วลูกก็วิ่งหนีไปทางหน้าบ้านห่างไปประมาณห้าสิบเมตร
แต่พ่อเนี่ยโทรหาลูกสาวที่อยู่กรุงเทพ
ให้ช่วยโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้หน่อย ผู้ใหญ่บ้านหนองเม็กมาค่ะ
ก็เจอว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะโดยผู้ใหญ่บ้านยืนยันบอกว่า
สี่เดือนที่ผ่านมาผู้ตายคลุมคลั่งหนักมาก
ผู้ใหญ่บ้านต้องมาระงับเหตุร้ายต่อหลายครั้งเป็นเหตุการณ์อารวาสพ่อแม่
ช่วงเย็นชาวบ้านก็แจ้งบอกว่าเอาอีกแล้วคลั่งถือมีดเดินรอบหมู่บ้านอีกแล้ว
ช่วงค่ำออกมาเจอผู้ตายพอดีผู้ตายบอกว่าไงรู้ไหมคะ
เห็นผีผีเห็นผีตลอดเลย ได้แต่พร่ำบอกแบบนั้นนะ
แล้วก็โวยบอกว่าต้องตรวจดีเอ็นเอ ตรวจดีเอ็นเอพ่อว่าเป็นพ่อลูกกันจริงไหม
คลุ้มคลั่งขนาดนั้นจำพ่อตัวเองไม่ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เกลี้ยกล่อมให้ไปนอนบอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปหาหมอ

สังกะสีเอิ้นผมมา
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่สภ.กุจจับนะคะ
เพราะว่านายสมพัฒน์ผู้พ่อที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยถูกคุมตัวมาสอบปากคำอยู่

ก็มีภรรยาค่ะแล้วก็แม่ของคนตายนั่นแหละนะ
มาให้ปากคำแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านด้วยมาในฐานะพยานนะคะ
ก็มีผู้บังคับการภูทรจังหวัดอุดรธานีร่วมสอบปากคำ
พ่อเล่าบอกว่าหกเดือนก่อนลูกชายขอกลับมาอยู่ด้วย
เพราะว่าลูกเนี่ยจริงทำงานอยู่กรุงเทพนะ
แต่ติดยาหนักมากจนที่ทำงานเขาไม่ไหวเขาไล่ออกค่ะ
ก็เลยกลับมาช่วยงานที่บ้านสวนแต่ลูกก็ยังไม่ไม่วายนะ
ติดทั้งเหล้าดื่มเหล้าติดยายาบ้ากัญชาใบกระท่อมเสพทุกอย่าง
แล้วก็ชอบอลวาดขอเงินพ่อแม่พอไม่ให้ก็เอามีดขู่ทำร้าย
ทุบทำลายข้าวของเวลาคลั่งมากพ่อต้องหนีไปนอนเถียงนานั่นแหละค่ะ

เมื่อคืนแม่ยังบอกเลยบอกไปกราบเท้าพ่อไปลูกก็ไม่มา
แต่เช้ามืดค่ะมาเลยค่ะมีวงจรปิดด้วยนะตีสี่สิบเอ็ดนาที
ขี่รถออกจากบ้านไปหาพ่อที่เถียงนาเอามีดครูดสังกษี
ท้าทายพ่อบอกมึงลงมากูจะฆ่ามึงนี่นี่เห็นไหมนี่มอเตอร์ไซค์ลูก
ขี่มาห่างจากบ้านไม่ไกลนะที่เถียงนาที่พ่อนอนขี่มาหาพ่อนะคะ
คือทั้งพ่อแล้วก็แม่พยายามหนีไปนอนที่อื่นแล้วนะแต่ลูกชายก็ยังตามมา
ตามมาค่ะแล้วเอาอาวุธมาด้วยแล้วก็ท้าทายบอกลงมากูจะฆ่ามึง
พอเห็นท่าไม่ดีก็หยิบปืนหยิบปืนมาป้องกันตัวนะแต่ตั้งใจจะหาทางหนี
แต่มันเป็นจังหวะโจรตัวเพราะว่าลูกกระโจนเข้าใส่ก็เลยสวนไปหนึ่งนัด
พ่อพูดทั้งน้ำตานะบอกว่าผมขอร้องช่วยปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปได้ไหม ครอบครัวอื่นๆจะได้ไม่
พังพินาศเหมือนครอบครัวของผมพ่อพูดแบบนี้เลยค่ะ
ช่วงบ่ายนะคะนางสมหมายก็คือคนที่เป็นแม่ค่ะก็จัดงานศพให้ลูกชาย
แม่บอกแม่เผาเลย คือแม่บอกแม่ทำใจไม่ได้
คนตายก็ลูกคนฆ่าก็ผัว
แล้วจะให้ทำยังไงลูกเนี่ยชอบมาขอเงินยี่สิบบาทบ้างห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทบ้าง
ก็ไม่รู้ว่าเอาเงินไปซื้อยาพ่อแม่จะพาไปบำบัด
ก็สู้แรงไม่ไหวไม่ยอมไปบอกไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหานายสมพัฒน์ค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาครอบครองอาวุธปืนนะคะ
แต่ว่าอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวได้
แต่เดี๋ยวต้องมีการพิจารณาในการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วค่ะว่า
ไอ้การป้องกันตัวที่คุณพ่อบอกเนี่ยมันเข้าข่ายในข้อกฎหมายนะ
ป้องกันตัวจริงไหมมันสมควรแก่เหตุหรือเปล่านะคะ
ก็เบื้องต้นที่ให้ประกันตัวชั่วคราวเพราะว่าคุณพ่อไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
แล้วก็ฟังจากเหตุผลแล้วเนี่ยคือก็มีคนยืนยันหลายอย่าง
ก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวไปได้นะคะครับ